ทีมชาติไทยครับสามสิบสามคนแรกก่อนจะมีการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนมีใครกันบ้างครับ
ก็ตระเวนดูฟอร์มกันพอสมควรนะครับสำหรับอากิระนิชิโน
ก็เป็นส่วนผสมครับ สามสิบสาม คนแรกที่ประกาศออกมา
เป็นชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่ยังไงก็ไม่สามารถจะทิ้งแกนหลักเดิมได้หรอกครับ
เพราะว่าบอลแบบนี้ต้องอาศัยความเก่าเกมนะครับบวกประสบการณ์ด้วยในการเล่นเกมแรกของบอลโลกรอบคัดเลือก
แล้วมีอีกสองคนเป็นประตูจากรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับ
คือนิชโนต้องการให้เข้ามาร่วมซ้อมแล้วก็แย่งตำแหน่งตัวจริงก็คืออภิรักษ์วรวงศ์แล้วก็กรพัฒนารีจันทร์ครับ
กองหลังเนี่ยขุมกำลังหลักก็มีพันศาเหมิบูลอดิษรพรมรักนะครับรวมถึงมาริเอลทอมเบีย
แล้วก็มีเซ็นเตอร์จากรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีติดทีมมาก็คือสลิงคานพรมสุภะพัชรพลอินทนีนะของเมืองทองทั้งคู่เลย
แล้วก็มีชินพัฒนลีอ่อนจากเชียงรายแบ็คซ้ายธีรทรมาอยู่แล้วนะครับ
แบ็คขวาก็มีนรบดินวิรวัตโนดมเนี่ยกลับมาติดทีมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็นักเตะฟอร์มแรงของการท่าเรืออย่างนิติพงศ์เสรานนท์ก็ติดทีมมาด้วยครับ
กองกลางพลาดไม่ได้นะครับชนะทิพย์สงกระสินกับธิริพันธ์พ่วงจันทร์สองนักเตะในศึกเจลีกมา
แล้วก็มีธนบูลเกษารัฐรวมถึงสหรัฐอยู่เย็นและสรวัตรเดชมิตรติดทีมอีกครั้งหนึ่งในชุดนี้
ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่ครับมีพิธีวัฒนสุจิตธรรมกุลจากเชียงรายที่ฟอร์มดีเช่นเดียวกับเอกฤทธิ์ปัญญานะครับ
ดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีที่ผลงานนั้นถือว่าดีมากๆนะครับในดาวเตะไทยที่นำเป็นดาวซันโวอยู่ณขณะนี้
แล้วก็มีตัวจากสมุทรประการซิตี้นะครับมีชื่อติดทีมชุดนี้ถึงสามคน
พีรดลฉ่ำรัศมีพิชาอุตราแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรปีกขวาของทีมครับ
ส่วนกองหน้าเนี่ยใส่สองคนครับสุภาชัยใจเด็ดกับชนะนันป้อมบุภา
รายชื่อน่าสนใจนะครับที่ได้มีชื่อในชุดนี้แน่นอนครับ
ขาดหายไปก็คือธีรสินแดงดาสุพนัทเหมือนตาและสุมัญญาปุริสาย
ทั้งหมดร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับเช่นเดียวกับสุพรรณทองสงฆ์ก็อยู่ในช่วงของการ
แล้วก็ผู้เล่นที่ฟอร์มดีในระยะหลังแต่ว่าไม่มีชื่อนะครับ
จริงคาดการณ์ว่าเล่นดีในลีกอาจจะมีชื่อก่อน
กลางของพีทีระยองศิวากรจากขุประสาทจากการท่า
เรือแล้วก็อภิวัตเพ็งประโคนกองหน้าจากพีทีทีระยอง
จริงพรุ่งนี้ครับเอกสารเนี่ยเขาส่งให้สโมสรแต่ละทีมแจ้ง
ให้ทราบเนี่ยยืนยันว่ามีชื่อนักเตะพวกนี้หมดแต่สุดท้าย
พอตัดตัวให้เหลือสามสิบสามคนเนี่ยคือเลือกค่อนข้างจะยากนะครับ
ก็เห็นใจการทำงานครั้งแรกของนิชิโนนะครับต้องรอดูผลงานกันต่อ
ไปนะครับ ทีมชุดนี้ที่ประกาศออกมาครับจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อม
สิงหาคมมีโปรแกรมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดแล้วตัดให้เหลือยี่สิบสามคน
นะครับในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสองกันยายนสำหรับการเก็บตัว
ช่วงแรกก็คาดว่าจะเก็บกันที่โรงแรมเลอเมริเดียนสุวรรณภูมิ
นะครับส่วนการเก็บตัวรอบสองจะย้ายไปเก็บตัวที่สถานที่ใกล้กับ
สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต่อไปครับ พลตำรวจเอกดอกเตอร์
สมยศพุ่มพันธ์มั่วนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอก
ยักษ์ใหญ่ของสิงคโปร์ว่าทีมชาติบราซิลมีโปรแกรมจะอุ่นเครื่องกับ
ทีมชาติไทยที่ประเทศสิงคโปร์วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับคือสมาคม
เนี่ยได้รับการทาบทามมาจริงแต่เวลานี้ยังไม่ได้มีการตอบ
ตกลงกับฝ่ายจัดการแข่งขันรวมถึงบราซิลเองก็ยังไม่ได้ตอบ
ตกลงในรายการนี้เช่นเดียวกันดังนั้นสมาคมครับ
จะต้องหารือกับทางอากิระนิชิโนก่อนได้ว่าเห็นสมควรหรือไม่
ที่จะพาทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องที่สิงคโปร์เนื่องจากว่าทีมไทย
จะมีโปรแกรมบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่สาม
ที่จะเปิดบ้านพบกับยูเออีในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้เช่นกัน
ก็คาดว่าจะมีบทสรุปในเร็วเร็วนี้ครับ เน้นย้ำกันก่อนนะครับ
ก่อนจะไปถึงอุ่นบราซิลไปหรือไม่ไปเนี่ยผ่านเวียดนามก่อนดีกว่าครับ
ห้า กันยายนนี้เกมแรกของบอลโลกรอบคัดเลือกครับในโซนเอเชียรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้าย
กลุ่ม G นะครับ ก็แข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับให้เชียร์กันสุดใจในวันที่ ห้า กันยายนย้ำอีกครั้งนะครับเปิดทีวีรอเลยครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ